แล้วกันเมื่อวานนี้ช่วงคุณผู้ชมก็น่าจะติดตามกันอยู่
แล้วก็น่าจะได้เห็นภาพในสื่อออนไลน์เยอะแยะมากมาย
สำหรับกรณีที่ตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย
สลายม็อบเมื่อวานนี้ที่แยกดินแดง
คือมีชาวบ้านเขาบอกว่าจริงภาพที่เห็น
กับเรื่องราวของคนที่อยู่ในพื้นที่มันคนละความรู้สึกกันเลยนะ
เพราะชาวบ้านที่แฟลต์ดินแดงเขาบอกเขาไม่ไหวแล้วอะ
คือมันหนักหนาสาหัสมากจนอยากจะขอร้องตำรวจว่า
เบาลงกว่านี้ได้ไหมเพราะเขาบอกว่า
ตำรวจเนี่ยไล่ถีบผู้ชุมนุมจนตกลงมาจากหลังคา

แล้วก็เห็นไหมเป็นเศษแบบล่วงตกลงมา
และที่เราเซ็นเซอร์คือคราบเลือดที่พื้นห้องนอนเขา
อะค่ะ โลกออนไลน์เขาก็มีการแชร์ภาพจาก เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อเพจว่าชาวม็อบ
มีหลังคาเป็นรูมีเศษฝ้าอยู่ที่พื้นแล้วก็มีคราบเลือด
เขาบอกว่าอันนี้เป็นคำบอกเล่าจากทางเพจนี้ที่เขียนมา
บอกว่าตำรวจควบคุมฝุงชนไล่ตามกลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นไปบนอาคาร
แล้วก็ถีบผู้ชุมนุมตกทะลุหลังคาลงมา

คนเข้าไปเหมือนกับว่าตำหนิการทำงานเจ้าหน้าที่ตำรวจเยอะมากว่า

นี่มันคือการใช้ความรุนแรงกับประชาชนมากไปหรือเปล่า
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะ

ทางด้านหลังเนี่ยติดกับช่องบันไดของแฟลต์ดินแดง
ที่ร้านอาหารเขาบอกว่าทั้งด้านนอกแล้วก็ในห้องนอนเนี่ยเสียหายทั้งสองจุด
คือมีผู้ชุมนุมตกลงมาค่ะตกลงมาทั้งด้านนอกแล้วก็ในในห้องนอนเขาอะ
ทะลุฝ้าลงมาเลยแล้วก็มีคราบเลือดมีปลอกแก๊สน้ำตาตกอยู่ในห้องนอนด้วย
ส่วนร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกยิงด้วยแก๊สน้ำตาหลังคาทะลุอีกเหมือนกันนะคะ
เราได้คุยกับนางสิริรัตนาสิริวัฒนาวุฒิเจ้าของร้านอาหารเธอบอกว่า
เมื่อวานในช่วงค่ำผู้ชุมนุมบางส่วนเขาก็วิ่งหนีมาหลบในแฟลต์ดินแดง
ตำรวจก็ตามเข้ามาจับแล้วก็ปิดทางขึ้นลงบันได
ผู้ชุมนุมบางส่วนก็เลยต้องพยายามหนีลงมาทางช่องบันไดของแฟลต
สักพักนึงเธอบอกเธอได้ยินเสียงคนตกเข้ามาในบ้าน
พอเดินมาดูก็เห็นว่ามีวัยรุ่นที่เข้าร่วมการชุมนุมเนี่ย
ตกลงมาในห้องนอนสองคนหน้าร้านอีกสองคน
อันนี้คือคำบอกเล่าของเธอเธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงตำรวจในอารมณ์โมโห
พูดขึ้นมาบอกว่าจัดการเลยถีบเลยตีเลยเธอบอกแบบนี้นะ
แล้วพอวัยรุ่นทั้งสี่คนตกลงมาที่ร้านของเธอเนี่ย

ก่อนที่จะมีคนมาช่วยวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บออกไป
เธอเองก็ต้องหนีเข้าไปอยู่ในบ้านที่ห่างจากร้านอาหารประมาณยี่สิบเมตร
เพราะตำรวจประกาศเอาไว้ชัดเจนว่า
ห้ามชาวบ้านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกนอกเคหสถานเด็ดขาด
ใครออกมาจะยิงกระสุนยางใส่ทันที
ถึงแม้ชาวบ้านจะออกมาต่อว่าทางตำรวจก็ตอบกลับไปว่า
ถ้ายังไม่หยุดพูดจะจับดำเนินคดีให้หมดทุกคน
บอกว่าส่วนตัวในฐานะชาวบ้านเนาะที่เขาต้องอาศัยอยู่ตรงนั้น
เธอบอกเลยว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจครั้งนี้
มันรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ใช้กระสุนยางยิงใส่บ้านประชาชน
แก๊สน้ำตาเข้ามาในที่พักของประชาชน
ใช้อารมณ์ในการปฏิบัติหน้าที่

ไม่มีคำว่าการปฏิบัติตามหลักสากลอยู่ในนั้น
เหมือนที่ตำรวจเคยพูดเอาไว้เลย
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะว่าน้องไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเพราะว่าพอเขาฝ่อไปแล้วน้องก็ออกไปกันเลยอะค่ะไม่มีใครมาพูดเล่าอะไรให้ฟัง
แต่มีแต่พี่กระเทยที่เขาอยู่ข้างในคนหนึ่งต้องต้องถามพี่เขาว่าน้องเขาพูดอะไรไหมเพราะว่าช่วงนั้นไม่ได้คุยอะไรกันเลยค่ะ ชุลมุนกันมาก อืมแต่เหมือนว่าลักษณะเหมือนว่าเหมือนว่าโดนถีบมาจากปล่องข้างบน ใช่ค่ะ เพราะน้องน้องเขาบอกเลยแล้วอีกอย่างคือได้ยินเสียงขอฟ.

ของเธอเนี่ยหลังคาร้านก็คือพังเลยแหละ
มีร่องรอยทะลุจากสิ่งของบางอย่างที่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรมัน
มันเหมือนกับว่าตกลงมาแล้วก็ทะลุลงมานะคะ
แต่ตอนเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด

เธออยู่ที่ร้านตอนนั้นก็ต้องรีบหาน้ำมาดับเลย

ถ้าดับไม่ทันเนี่ยโอ้โหลามแน่นอน
แล้วถ้าลามแล้วไหม้น่าจะเสียหายหนักกว่านี้
บอกว่าเมื่อคืนนี้สิ่งที่เธอเห็นเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ระดมยิงกระสุนยางและแก๊สน้ำตาใส่ผู้ชุมนุม
และบ้านเรือนของประชาชนอย่างหนัก
ควันจากแก๊สน้ำตาเนี่ยกระเด็นเข้าไปในห้องนอนเธอ

ใครที่ไม่เกี่ยวข้องให้อยู่ในเคหสถาน
ถ้าออกมาจะถูกจับดำเนินคดี
ตอนแรกเลยที่หนีเข้าไปในห้อง

เพราะว่าโดนแก๊สน้ำตา

เป็นยังไงบ้างพอได้แก๊สน้ำตามันเข้าไปในห้องเรา

เหมือนแก๊สจะเข้มข้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ

อันนี้คือข้อมูลจากประชาชน

เราไปสอบถามพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัย

กล่าวหาว่ามีตำรวจคอฝ
ถีบเด็กที่มาชุมนุมตกทะลุหลังคาชาวบ้าน
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
ให้ตรวจสอบแล้วก็เอาผิดคนที่เอาข้อมูลนี้
มาลงแชร์ในโลกโซเชียลก็คือเหมือนเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบคอม
ส่วนประเด็นเรื่องการสลายการชุมนุมของตำรวจเมื่อวานนี้
สิ่งที่ทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานแถลงก็คือ
สามารถจับกลุ่มผู้ชุมนุมมาดำเนินคดีได้ทั้งหมด ห้าสิบสอง คน
มีชาวต่างด้าวเป็นชาวกัมพูชาสองคน
ตำรวจคอฝได้รับบาดเจ็บห้านาย
บาดเจ็บสาหัสจากการโดนประทัดปลาใส่หน้าหนึ่งราย
คือสิบตำรวจตรีธนาวุฒิจิรัคเชนวัยยี่สิบแปดปี
ส่วนจะมีการพูดคุยกับผู้เกี่ยวข้องในแฟลต์ดินแดงไหม

เรื่องนี้ตำรวจบอกว่าพูดคุยมาโดยตลอด

จริงตำรวจเองก็อยากให้ปัญหามันจบลงเหมือนกัน
แต่จะสามารถจบมันได้ภายในอาทิตย์นี้ไหมเนี่ยมันก็
มันก็ตอบยากแต่ก็จะพยายามทำให้มันจบเร็วที่สุด
ซึ่งหน้าที่ของตำรวจก็จะพยายามทำให้ปัญหานี้หมดไปให้เร็วที่สุด
ตามกรอบกฎหมายที่มีอยู่